เอาล่ะในช่วงของวันที่สิบหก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
บรรยากาศของการเรียกได้ว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ

ในเรื่องของการไปขอเลขกับต้นมงต้นไม้
อย่างเช่นต้นมะเดือและต้นชะโนธโอ้ที่จังหวัดอุดรธานี
เขาบอกว่าไปกันอย่างคึกคักทีเดียว

แต่ไปดูตรงนี้กันก่อนเขาบอกว่ามีผู้ปกครองเนี่ยนะ
เขาจูงลูกจูงหลานเข้าวัดเข้าวาเป็นเรื่องที่ดี
แต่ไปวัดนี้ที่วัดลิ้นทองตำบลมหาดไทย
เห็นแล้วก็แอบสะเทือนใจเล็กเพราะว่าสอนให้ลูกให้หลานเนี่ยนะครับ
ไปขอโชคลาภเจ้าแม่ตะเคียนขนาดใหญ่
บางคนเขาก็เชื่อว่าเด็กเนี่ยมักจะมากับโชคกับลาบ
นี่ไงไปขอกับต้นตะเคียนยักษ์ที่ใหญ่จริง
อย่างนี้เขาจะให้เด็กหยิบให้ใบหนึ่ง

ก็ผิดไง ผิดจะให้มันถูกได้ไง
ก็ถือว่าง วดหน้าลองใหม่

เพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยเขาพาลูกหลานมาทำบุญไหว้พระนั่นแหละ

ใช่ สร้างประสบการณ์นะ ไปเอา แป้งไปถูต้นตะเคียน

เป็นการฝึกความพยายามนะถ้าคิดในมุมดี

ฝึกสมาธิ ถูกต้องและที่สำคัญเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์

มานั่งบวกลงบวกเลขให้ได้เลขที่ใช่
ฝึกให้เด็กรู้จักว่าตัวเลขแต่ละตัวหน้าตาเป็นแบบไหน

ดาวินชี่โค้ด ในต้นตะเคียน
อ๋ออย่างนี้นี่เองคุณชนะ
ก็แล้วแต่ว่าใครจะเจอไม่เจอนะครับ

เอาล่ะไปดูอีกที่หนึ่งพาไปที่จังหวัดระยอง
โอ้โหนั่นเขาทำอะไรกันน่ะ
วุ่นวายไปหมดเลย โอ้โหเขาบอกว่า อะไรเยอะแยะเลยเหรอคะ
ที่วัดอัศดารามอำเภอนิคมพัฒนา
เมื่อวานนี้เขาบอกว่าวัดแทบแตกครับ

ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศแห่ไปขอเลขนำโชค
จากเจ้าแม่ตะเคียนทองอุบลวันนา
ที่ขุดขึ้นมาจากแอ่งน้ำลึกสิบเมตร
เป็นไงล่ะ โอ้โห มืดฟ้ามัวดินเลยคุณผู้ชม คนเยอะมากจริงเนี่ย
เขาบอกว่าใกล้วันสลากออกเนี่ยนะ
ยิ่งเฮียนหนักเจ้าแม่ประทับร่าง
หญิงสาวสวยประกาศลั่นเลย เป็นร่างทรงนะ จะขอคืนความสุขให้กับคนจน ค่ะ
ในการช่วยคนจนประพฤติตัวดีให้รวยเละสามงวดติดต่อกัน
เอาสิต้องไป คุยกับนายกตู่ไหมคะคืนความสุข นี่ไง
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็สร้างเสียงฮือฮาไงโอ้โห
เอาละงวดนี้งวดนี้มีความหวังกันแล้วพวกเรา
ก็ดูกันต่อไปว่าจะถูกไม่ถูก
เจ้าแม่เขาทำยังไงอะเนี่ยเจ้าแม่เขาเข้าร่างทรงแล้วเขาทำยังไงคะคุณ
เจ้าแม่เขาเข้าร่างทรงปุ๊บเนี่ยนะ ใบตอง
ทำยังไงอะ ใบตองรู้ใช่ไหมเขาทำยังไง?
แล้วแม่เขาทำยังไงข้างมือขวาเขาชูยังไงคะ
ชูห้านิ้ว อีกข้างหนึ่งเนี่ยอย่างน้องใบตองชูห้าส่วนอีกข้างหนึ่งชูสามนิ้ว
นี่แล้วน้องใบตองต้องสั่นด้วย
ดิฉันทำตามเฉยดิฉันยังไม่ได้โดนร่างทรงเข้า

อ๋อ ได้แบบนี้มาก็คือแล้วแต่ใช่ไหม แต่ว่า
ก็แล้วแต่จะไปตีกันเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่จะพิจารณากันแล้วกันนะ
ส่วนอีกที่หนึ่งเขาบอกว่าคนเยอะเหมือนกันแล้วก็เยอะมานานแล้วด้วย
คำชโนธบ้านโนนเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
นี่ก็ไปกันเยอะ แต่ไม่ว่า
เยอะค่ะเขาบอกว่าแทบไม่มีที่เดินใช่ต้องขี่คอกันไป
ไม่ว่าวันไหนก็คนเยอะอยู่แล้วด้วยนะยิ่งวันออกสลากเนี่ยก็ยิ่งเยอะกว่าเดิมอีก
ใช่ครับก็ไหลหลังมาจากทั่วทุกสารทิศเลยทีเดียว
ไปกราบไหว้นาคาศรีสุโธและนาคีศรีประทุมมาเพื่อขอพรนี่แหละ
มากันแบบไม่ขาดสายเลยทีเดียวแล้วก็ทุกคนที่ไปเขาบอกว่ามุ่งหน้าไปหาสองต้นไม้เป้าหมาย
หลักเลยก็คือต้น มะเดื่อยักษ์ อายุนับร้อยปีใช่แล้ว ก็ต้น ต้น ชะโนด ที่อยู่ใกล้กันนี่แหละ ต้นคำ ชะโนด ค่ะ ต้น ชะโนดนี่แหละค่ะ
โอ้โหตรงโคนต้นขาวโพลนไปหมดเลยครับทั้งที่เขาก็ห้ามแล้วนะ
ไม่ให้จุดทูบจุดเทียนหรือว่าที่สำคัญทาแป้งโอ้ไม่เป็นผลขาวโพลนอย่างนั้นแหละคุณผู้ชม
แทนที่จะเอามาทาตรงทาตัวน่าจะได้หอมเอาไปทาต้นไม้ครับเขาก็หวังไงจะได้เห็นเลขมงคล
ก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วกันแล้วก็ใครจะเห็นเลขอันไหนอะไรยังไงหรือว่าใครที่ทราบตัวเลข
ไลน์มาบอกเราหน่อย มีเยอะแล้วค่ะส่งตัวเลขมาเยอะมาก แล้วเนาะ